ปิดท้ายพาไปดูคลิปฮิตดีกว่า
ตอนนี้เพลงคนมีเสน่ห์ของพี่ป้างนครินโด่งดังนะคะ

โด่งดังไม่แพ้กันไปดูซิว่าเอ๊ะลีลาเขาจะเป็นยังไงค่ะ
ก็ผมไม่ได้มา Survival แต่วันนี้ผมจะมาเอ่อต้องบอกว่าผมมีความรัก จะมาร้องเพลงจีบสาวให้คุณได้ชมกัน

ไม่ต้องเขินฉันพูดจริงๆแต่ว่าอันนี้บอกไม่ต้องมาเขินไม่ใช่เรื่องจริง เป็นคลิปของน้องม หก โอ้
ค่ะความสามารถแล้วก็ความฮาของนักเรียนโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยจังหวัดขอนแก่นนะคะ

ก็คนมีเสน่ห์ของพี่ป้างนครินฮอตฮิตติดหูขณะนี้แหละ
แล้วก็เป็นคลิปที่ถูกโพสต์โพสต์โดยแอดมินเพจซูซูรันหกหนึ่ง
เจ้าของคลิปวิดีโอตัวนี้นะคะ
เปิดเผยกับทีมข่าวไลฟ์สไตล์ไทยรัฐออนไลน์
บอกว่าเด็กหนุ่มรายนี้เนี่ยไม่ได้จีบสาวในห้องเรียนแต่อย่างใดอัดคลิปร้องเพลงแกล้งเพื่อนแบบสนุกสนานเท่านั้นนะคะ

แน่นอนคลิปนี้กลายเป็นไวรัลแบบชั่วข้ามคืนจริงนะคะ
เผยแพร่ช่วงเย็นวันอังคารที่ผ่านมาตอนนี้ยอดวิว สาม ล้านกว่าครั้ง
ถือว่าเป็นจำนวนที่ค่อนข้างสูงกับระยะเวลาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
ผู้แชร์ออกไปกว่าหนึ่งแสนครั้งแล้วเช่นกันนะคะ
จะบอกว่าเพลงนี้คิดติดหูจริงเพราะว่าในห้องแต่งตัว
ผู้ประกาศบันเทิงเราเปิดวนไปเลยค่ะ

ไม่เพราะเพลงอยากรู้ว่าทำไม
อยากให้คุณผู้ชมถามใบตองกับเชอรี่ช่วงบันเทิงไทยรัฐนะ
เพลงนี้กลายเป็นเพลงของเชอรี่ไปแล้วนะจ๊ะ